อีกเรื่องหนึ่งไปดูชาวบ้านชาวบ้านที่ตำบลบ้านป่า
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีมารวมตัวกันหน้าธนาคารเลยนะ
กดดันให้เจ้าหน้าที่ธนาคารให้คำตอบมาหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เงินของวัดเนี่ยเงินในบัญชีของวัดเนี่ย
มันถูกถอนไปแล้วที่สำคัญกรรมการของวัด
ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เลยรวมตัวกันออกมาแบบนี้ค่ะ
โดยกรรมการจากวัดบ้านป่าเหนือ พร้อมด้วยชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนเนี่ย
ก็ไปรวมตัวกันที่หน้าธนาคารกรุงไทย
ที่สาขาแก่งคอยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะโดยขอพบเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ
บอกว่าให้ช่วยชี้แจงยอดเงินหน่อย
ซึ่งยอดเงินนี้เป็นบัญชีของวัดบ้านป่าเหนือ
ชาวบ้านเขาไปรู้มาว่ามีการเคลื่อนไหวเบิกจ่ายเงินเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาท
ถูกถอนออกไปค่ะแล้วกรรมการวัดทั้งหมด
ไม่ได้ร่วมเซ็นเช็คเบิกเงิน
แล้วก็ตอนนั้นเจ้าอาวาสก็ไม่ได้อยู่ที่วัดด้วย
คณะกรรมการวัดก็เลยกังวลค่ะ
ว่าอาจจะมีการสวมสิทธิ์อาจจะมีการปลอมลายเซ็นไปเบิกเงินหรือเปล่า
นางวราพรครองรักหนึ่งในกรรมการวัดก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะ
ว่ากรรมการวัดบ้านป่าเหนือมีหกคน
มีพระเกรียงไกรเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
ต่อมาพระมหาอำนาจก็มารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสแทน

พบว่าเงินในบัญชีของวัดมีเจ็ดแสนกว่าบาท
จนกระทั่งเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาค่ะ
ทางคณะกรรมการแล้วก็ชาวบ้านที่เขามาทำบุญ
เขาก็รู้ไงว่าวัดไม่มีเงินจ่ายค่าไฟหนึ่งหมื่นบาท
กรรมการวัดก็เลยรวมกันออกให้
แต่ทีนี้สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเงินในบัญชีวัดมันหายไปไหน
ก็เลยสอบถามการเบิกจ่ายเงินในบัญชีของวัดกับธนาคาร
ปรากฏว่าเงินมันมีการเบิกจ่ายไปหมดแล้วด้วยนะคะ
ก็มาตรวจสอบเงินที่ธนาคารกรุงไทย
ตามบัญชีที่เคยจดหมายเลขไว้
ก็ทราบข่าวว่า ถูกการเปลี่ยนคณะกรรมการ
แล้วเงินไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วในบัญชี

แล้วก็ด้วยความตกใจเราก็ไปปรึกษาหรือว่าทำไง
เราจะต้องทำไงเนี่ยแล้วใครเอาคณะกรรมการชุดเก่า

คนออกโดยที่ไม่มีใครก็มาถามกันว่า
มีใครได้เซ็นเอกสารอะไรไหม
เพราะการที่จะเอาคนเข้าคนออกธนาคาร
มันก็ต้องมีความรอบครอบมันต้องมีการเซ็นเข้าเซ็นออก
นั่นสิเงินมันจะออกไปได้ยังไงนะคะ
กรรมการวัดเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
ก็เลยไปแจ้งความค่ะที่สพแก่งคอย
ให้ตรวจสอบข้อได้จริงแล้วก็บอกว่าต้องเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้นะคะ